คิดถึงสิ่งใดก็คิดถึงความทันสมัยทั้งสิ้นนะครับ
โดยนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย
เขาก็ต้องคิดถึงตรงจุดนี้เช่นเดียวกัน
เขาจึงนำเทคโนโลยีต่างมาใส่ไว้ที่บ้านหรือคอนโด
ที่พร้อมจะขายให้ทุกท่านได้มีสิ่งอำนวยความสะดวก
อยู่ในภายในบ้านและคอนโดเหล่านั้นนะครับ
ดังนั้นนะครับวันนี้เราจะไปดูความทันสมัย
ของบ้านและคอนโดที่มีสมองกลอัจฉริยะอยู่ภายใน

แล้วก็สร้างอำนวยความสะดวกเพื่อแก่ผู้อาศัยนะครับ
ติดตามได้จากคุณกนกรัฐโกวิชัยครับ

เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไม่รอช้า
สไกด์ตรงถึงเจ้าของบ้าน
หากเจ้าของบ้านไม่อยู่ก็ยังอุ่นใจ
เพราะมีการดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
สไกด์เป็นส่วนหนึ่งของฟังก์ชันบ้านอัจฉริยะ
ครั้งแรกในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ของประเทศไทย

ทำให้เชื่อมโยงทุกระบบในบ้านเข้าเอาไว้ด้วยกัน
ทำให้ผู้อยู่อาศัยได้รับความสะดวกสบายตั้งแต่ก้าวแรกที่ก้าวเข้ามาในบ้านค่ะ
ยังเชื่อมต่อเทคโนโลยีระบบเซ็นเซอร์

ทั้งห้องนอนและบันได หรือแม้กระทั่งม่าน
ควบคุมการเปิดปิดของประตูรัวบ้าน
ง่ายและสะดวกต่อการนำรถเข้าบ้าน

หลังจากเปิดตัวไปเมื่อปลายปีที่ผ่านมา
เข้าไป ไว้ผสานในตัวบ้าน
มุ่งหวังให้ลูกค้าได้ใช้ประสบการณ์ร่วมกับบ้าน
ในเรื่องของความสะดวกสบายความปลอดภัย
นี่คือสิ่งต่างๆที่เราออกแบบให้ลูกค้าได้รับ
ระบบพวกนี้ไม่ได้ทำเพื่อเทคโนโลยีแค่วันนี้
ระบบนี้รองรับเทคโนโลยีอนาคต
เมื่อมีอุปกรณ์ตัวใหม่ๆออกมา
จะเป็นตัวที่เชื่อมโยงกับอุปกรณ์ใหม่ให้รู้จักกัน
และเจ้าของบ้านก็สามารถนำอุปกรณ์พวกนี้มาใช้ต่อได้ครับ
ความท้าทายของธุรกิจแนวราบคือต้องแข่งกับตัวเอง
และพยายามดีไซน์สินค้าให้ตรงตามความต้องการของลูกค้า
เราต้องคิดให้ลูกค้ามากกว่าที่เขาที่เขาคิด
บางครั้งเขาอาจเขาเองจะยังไม่ได้คิดด้วยว่า

แต่พอเขาได้มาใช้ได้มาลองสัมผัส
เขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันใช่
มันเป็นสิ่งที่เขากำลังมองหากับปัจจุบันที่เขาเป็นอยู่อะค่ะ
หรือเรื่องอื่นๆที่เขายังไม่ทันคิดอะค่ะ
แต่ว่าเราเป็นเป็นผู้นำนวัตกรรมด้านนี้

ทำให้ตอบโจทย์แล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยหมดปัญหา
ซึ่งได้รับการตอบรับค่อนข้างดีนะคะ

แม้ว่าจะมีการชะลอตัวในบางช่วง
เห็นได้จากการจัดกิจกรรมและการตอบรับในช่วงสองเดือนที่ผ่านมา
โดยปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เตรียมเปิดตัว สิบห้า โครงการ
รวมมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท

ปัจจัยที่วางเป้าหมายว่าจะต้องเป็นบ้านเดี่ยวและทาวน์โฮมที่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของคนเมือง
คิดเป็นอันดับหนึ่งในตลาดอสังหาริมทรัพย์
ด้วยกลยุทธ์ ห้า ด้านด้วยกัน ประกอบด้วย

สร้างความต่างด้วยการออกแบบให้ตอบสนองความต้องการของลูกค้าเฉพาะกลุ่ม

ทาวน์โฮมราคา สอง ล้านถึง สี่ ล้านบาท
และโฟกัสการพัฒนาบ้านเดี่ยว
กลุ่มครอบครัวของคนรุ่นใหม่มากขึ้น กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

ด้วยระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับน่าสนใจจริง